ถึงแม้วงหมอลำดังระเบียบวาธศิลป์เขาจะประกาศปิดเวทีไปตั้งแต่สองกรกฎาคมค่ะ

คิดถึงเต้ายองคิดถึงชาวคณะค่ะ
ว่าแล้วนะคะบันเทิงไทยรัฐก็เลยวีดีโอคอลหาพ่อเอกหัวหน้าวงระเบียบวัฒนศิลป์ค่ะ
แกเดินช้อปปิ้งอยู่เนี่ยค่ะเซ็นทรัลขอนแก่นเนี่ยคุณผู้ชม
แกก็เมาส์มอยให้ฟังว่าตามปกติแล้ววงหมอลำเนี่ยจะหยุดพักสามเดือนช่วงเข้าพรรษาเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่าหน้าฝนค่ะนะคะจัดงานกลางแจ้งก็ลำบากแล้วนะคะ
โดยหลังจากประกาศปิดเวทีไปก็เป็นช่วงที่เอาชุดไปซ่อมนะคะ
ซึ่งลูกน้องในวงนะคะก็แยกย้ายไปทำงานพาร์ทไทม์ต่างทำสวนทำนานแล้วแต่สะดวกค่ะ
หลายคนถามอ้าวเต้ายองทำอะไรล่ะคะตอนนี้
ตอนนี้ก็มีออกรายการต่างสลับกับฝึกร้องเพลงร้องเต้นไปให้มันคล่องแคล่วกว่าเดิมค่ะ
เพิ่มเติมคือว่างเนี่ยถ้ามีเวลาจะมาไลฟ์สดแน่นอนค่ะ
ซึ่งพ่อเอ๊ก็ขอกราบขอบพระคุณแฟนทุกคนที่รักและเมตตา
ชาวคณะระเบียบวาธศิลป์วันประกาศปิดเวทีคุณผู้ชม

พี่แจ๊ค สองแสนกว่าบาทจ้า
แล้วก็รีวิวสินค้าให้ ลูกค้าบ้างครับ
อย่างวันที่ปิดเอ่อปิดเวทีอะค่ะ เห็นแบบเต้ายองพวงมาลัยเยอะมากเลยประมาณเท่าไหร่
พ่อ เอ่อ อันนั้นน่าจะ
เอ่อ

ทั้งช่อนะรวมทั้งช่อดอกไม้รวมทั้งทั้งมาลัยด้วย
ระหว่างนี้แฟนถ้าคิดถึงระเบียบดูอะไรไปก่อนค่ะ

รับบทเป็นพ่อของพระเอกหมอลำตรงตัวพอดีเลยนี่นะคะ
เล่นละครเด้อโดยหลังจากให้ลูกวงได้พักหนึ่งเดือนเต็มค่ะ
วันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะก็จะเรียกทุกคนมารวมวงค่ะ
เปิดเวทีรับงานทั่วราชนาจักรเลยจ้า
พอดีได้รับความไว้วางใจจากพี่ธงพี่ธงชัยนะครับ
คือแกบอกว่าเรื่องนี้บทมันเหมาะกับพ่อ
เป็นพ่อหมอลำเลยประมาณนี้เป็นพ่อ
ค่ะ เราจะเริ่มเริ่ม
เริ่มแรกลูกๆเข้ามาก็คือหนึ่งสิงหา
เริ่มออกแสดงสู่สาธารณชนก็
ตอนนี้แผนไว้ก็คือหนึ่งตุลา ค่ะ อืม